เอาเลขเข้ามาเลขเข้ามา เร่เข้ามาส่งไลน์ด้วยจ้าแล้วก็เร่ เข้ามานะจ๊ะ จ้าเร่เข้ามาส่งไลน์เหรอจ๊ะ จ้า
เพราะว่าใครจะอยู่บ้านใกล้บ้านไกลจะอยู่ซ้ายหรือขวาให้ย้ายมาตรงนี้เพราะว่ามีหนุ่มน้อยคนหนึ่ง
จะเป็นพ่อค้าที่มีฝีมือในอนาคตเลยเพราะว่าเขามีลีลาการเชิญชวนลูกค้าแบบไม่ธรรมดา
ปลาหมึกครับปลาหมึกปลาหมึกสดแท้ใหม่ใหม่สดจริงจากบางปะกงนะคะท่านที่อยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาสนจิตสนใจอยาก
ได้ปลาหมึกของ เรา ขอเชิญ ญาติโยมสาธุชน

แต่ว่าถ้าเป็นเสียงประชาสัมพันธ์แบบหนูน้อยคนนี้เนี่ยจะได้ยินบ่อยนะคุณผู้ชม
เวลาที่อย่างที่ฉันอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสักหน่อยมาแล้ว
รถแห่รถกับข้าวรถของสดของขาวของหวานผักผลไม้มาเต็ม
แต่หนูน้อยคนนี้ลีลาเนี่ยคือถ้าเราไม่เห็นภาพนะแล้วได้ยินแต่เสียง

จริงนึกว่ารถกับข้าวมาจะวิ่งไปสั่งแล้วเนี่ยค่ะ

น้ำสงน้ำเสียงอะไรเนี่ยเหมือนมากจริงนะ
แล้วก็เป็นเรื่องราวที่หลายคนชมแล้วก็ต้องแบบยกนิ้วให้
แล้วก็มาคอมมงคอมเมนต์แบบโอ้โห เป็นยังไงบ้าง
ลีลาการพูดลีลาการขายไม่ธรรมดาจริง
บางคนก็บอกว่าโอ๊ยถ้าน้องเรียนจบนะไม่ต้องห่วงแล้ว

อนาคตจะไปทำอะไรนะคะ มรรคทายก คงจะเป็นลีลาใหม่ของ
การเป็นมรรคทายก เออนะคะก็อยากให้คุณผู้ชมอย่างนี้ละกันท่านไหน
อยากฟังอีกทีไหม มีสิอ้าวเดี๋ยว มีเหรอ
ให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังดูซิลีลาการขายของน้องเป็นอย่างไรค่ะ
จากบางปะกงท่านที่อยู่ด้านหน้าด้านไหนด้านซ้ายด้านขวาสนจิตสนใจอยากได้ปลาหมึกของเราหอยแมงภู่เราก็มีจำมามาจำหน่ายสามถุงร้อยนะครับสามถุงร้อยกุ้งทะเลเขาใสกุ้งทะเลสดใหม่เราก็มีจะมาจำหน่ายนะครับ โอ้ โอ้โ ห เห็น แล้วเนี่ยนะ

หายใจตอนไหนเอาแบบภาคเรือดีไหม

ที่เขาขายพวกอาหารแห้ง
พวกปลาทะเลพวกกุ้งแห้งทางออนไลน์ที่เขาไลฟ์สดที่ดังมากที่
พ่อฉันต้องได้กินกุ้งแม่ฉันต้องได้กินปลา
ส่งฟรีส่งฟรี ตลอดข่าวดูด้วยนะคะ